มีผู้ต้องขังชายสองคนนะคะบอกว่าไม่ไหวแล้ว
คิดถึงแฟนทนไม่ไหวจริงจริง อ่า
ถึงขั้นยอมแหกคุกอะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกไล่ล่าที่มหาสารคามนะคะ
บอกว่าคิดถึงแฟนหลังเนี่ยแฟนไม่ค่อยมาเยี่ยมเลย
กลัวแฟนไปมีผู้ชายคนใหม่
เกาะใต้ท้องรถที่เป็นรถเอ็กซาเรย์วรรณโรค
เขาเข้าไปดูแบบตรวจวรรณโรคให้กับผู้ต้องขังใช่ไหม
เกาะใต้ท้องรถเข้ามาเลยจ้า อืม
เจ้าหน้าที่ก็เร่งไล่ล่าสุดท้ายหนีไม่รอดจับได้นะคะ ครับ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะผู้ต้องขังชายก็หลบหนีออกจากเรือนจำมหาสารคามนะคะ
ในอำเภอเมืองมหาสารคามสองรายนายอนุชิตบุญทันอายุยี่สิบห้า
ความผิดพรบยาเสพติด นายนัทธวุฒิมีโชธอายุยี่สิบหก
ความผิดฐานลักทรัพย์รถจักรยานยนต์
คือทั้งคู่เนี่ยหนีไปกับรถเอ็กซาเรย์ที่ไปคัดกรองวรรณโรคให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำมหาสารคาม
ครับรถนี้มาจากอุดรนะนักโทษผู้ต้องขังชายสองรายเนี้ย
หลบอยู่ใต้ท้องรถ แล้วก็ออกมาจากเรือนจำได้เพราะว่ารถเขาก็ขับออกมา
แล้วก็ติดรถออกมาซ่อนอยู่ข้างใต้อะ ก็ทำเหมือนในหนังอะ
ก็คือรถเขาก็จะสูงหน่อยฮะแล้วข้างล่างมันก็มีพวกตัวถงตัวถังเนี่ย
ก็เกาะแล้วก็ แต่ก็ถึงจังหวะตรงไหนก็ ปล่อยตัวเองแล้วก็ลงไปที่ถนน
แต่ตั้งสองคนนะเกาะไปทั้งคู่แล้วต้องเกาะแน่นเกาะดีล่วงลงมาไม่ได้นะ
เอ็กซาเรย์เขาคงคันใหญ่ พอไปถึงไฟแดงอะค่ะอำเภอกันทรวิชัยเนี่ย
ครับ ก็ไปอาศัยรถจักรยานยนต์ของนักเรียนที่ขี่ผ่านมา
คือปล่อยมือจากใต้ท้องรถเห็นรถจักรยานยนต์ของนักเรียน
ก็ไปอาศัยรถเขาบอกว่าไปส่งบ้านญาติให้หน่อยอืมพอ
ไปถึงก็อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขับรถเข้าไปในเมืองมหาสารคาม
ไปหาแฟนค่ะ ไปหาแฟนค่ะพุ่งตรงไปเลย โอ้โหมุ่งมั่นมาก
แฟนมีหออยู่ในหอพักแถวหน้าป้ายมหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
พอเที่ยงคืนครึ่งถูกจับค่ะ ถูกจับตัวได้ ครับ
หนีไปไม่พ้นนะคะคือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบอะ
รู้ว่าจะไปหาน่าจะไปหาแฟนแน่
ก็ไปจับเลยพันธุ์ตำรวจรีสมโพธิแสวงแก้วสารวัตรสืบสวน
บอกอยู่ตรงนี้ค่ะคุณตำรวจ โอ้โหอุตส่าห์มาหาแฟน
อยู่ตรงนี้ค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจก็มาเลยนะคะ
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะ
หนีออกจากเรือนจำเพราะคิดถึงแฟน
น้อยใจกลัวแฟนมีคนใหม่ก็เลยชวนกันแหกคุกเลยดีกว่าแหกคุกไปหาแฟน

มีแฟนอยู่ในสารคามนี่แหละ
เขาคิดถึงแฟนเขาก็เลยติดตามโทรหาแฟนตลอด
ก็เลยได้แฟนเข้ามา ก็เลยลอกจากแฟนเลย
ให้แฟนดูว่าอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ แล้วผมว่ามันก็พักอยู่ที่รีสอร์ท
แล้วก็บอกว่าเออถ้างั้นถ้าไม่มาหาแฟนก็มาหาที่นี่ครับ
ที่ตามเอาแฟนไปไปรอที่โรงแรมโรงแรมที่พักอยู่
มันก็เลยตามไป ก็เลยล็อกตัวได้เขาบอกว่าชั่ววูบ คิดถึงแฟน แค่นั้น
เนี่ยก็ถูกรวบตัว นำกลับเข้าไปในเรือนจำมหาสารคาม
ก็ต้องถูกติดคุกนานขึ้นมีข้อหาเพิ่มขึ้น
แทนที่อาติดไม่เท่าไหร่คดีเล็กน้อย
แหกคุกซะแบบนี้ก็ติดนานกว่าเดิม
ไม่ได้การลดโทษด้วยนะ ติดนานกว่าเดิม
คือระหว่างทางเนี่ยถ้าไปเจอโขดหงโขดหินอะไรเข้านี่อันตรายนะ
ใช่พยายามนึกภาพตามว่าเออไปเกาะอย่างนั้นมันไม่ธรรมดา

แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผมก็เป็นห่วงแฟนเขานะ

คือถ้าสองคนนี้เนี่ยไม่รู้คนไหนแต่ว่าเขาชวนกันมาคนหนึ่งเนี่ย
ถ้าออกมาได้เนี่ยค่ะคือเราไม่รู้ว่าแฟนเขาคบกันมาสองเดือนแล้วเอ้า
ก่อคดีติดคุกอย่างนี้เขาก็คงจะคิดตัดสินใจของเขาอยู่บ้างแหละ
ว่าเราควรจะคบต่อไหมแต่ก็ดีนะแฟนเขาก็ทำหน้าที่คนดี
พลเมืองดีแจ้งตำรวจไม่ใช่เออไปให้ที่หลบซ่อนอะไรอย่างนี้ไง